วันนี้ที่รอคอยญาติของคนไทยในอู่ฮั่นเนี่ยที่รอคอยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ทางการไทยจะไปรับสักที
วันนี้แหละค่ะวันนี้แหละค่ะเจ็ดโมงเช้านะคะเครื่องจะออกจากสนามบินดอนเมือง
ไปถึงอูฮันเนี่ยสักประมาณเกือบเที่ยงใช่ค่ะแล้วออกจากอูฮันรับกลับมาเนี่ย
สักประมาณสี่โมงเย็นแล้วถึงไทยเนี่ยเห็นบอกว่าจะไปจอดที่อู่ตะเภาใช่ไหม
สักประมาณทุ่มครึ่งแน่นอนค่ะนี่ค่ะสายการบินแอร์เอเชียนะคะ
แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่ง จะเดินทางออกจากสนามบินดอนเมืองเวลา เจ็ด นาฬิกา
เฮ้ยนี่ก็ออกไปแล้วสิ นะ ออกไปแล้วชั่วโมง แล้ว
จากนั้นเดินทางกลับมายังสนามบินอุตภัวร์
ซึ่งกำหนดไว้เป็นที่พักรับรองแล้วก็เฝ้าดูอาการคนไทยทั้งหมดที่รับกลับมา
โดยจะมีทีมแพทย์เจ้าหน้าที่เดินทางกลับมาด้วย
กราฟิกให้เข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ
เราไปถามผู้อำนวยการสถาบันบำราชนราดูล
ในฐานะหัวหน้าทีมรับคนไทยกลับบ้าน
ยืนยันว่าทีมที่เดินทางไปรับคนไทยทั้งหมด

ใช้ได้เลยซื้อมาแล้วใช้เลยนะเขา
มีการเทสกันก่อนว่าต้องมีการใส่แล้วพอดีกับใบหน้าคือปลอดภัยอะค่ะชุดเองรองเท้าเองทุกอย่างถุงมือด้วยทุกอย่างมีการทดลองแล้วเพื่อป้องกัน เชื้อมันจะแพร่ระบาดนะคะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปรับเชื้อกลับมาเนี่ยนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ไปกับไฟล์บินเนี่ยจะไม่มีการลงจากเครื่องบินนะ คือ ไปปุ๊บ เออไม่ ลง
คนไทยกลับมาได้เลย ไม่มีการลงไปนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ของทางการจีนก็มีการวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนถ้าเกิดว่าอุณหภูมิร่างกายเนี่ยเกิน สามสิบเจ็ดจุดสาม ก็จะไม่อนุญาตให้กลับ มา ไม่อนุญาตให้กลับมานะคะก็จะต้องมีการติดอยู่ที่นู่น รักษาตัวอยู่ที่นู่นนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะรัฐมนตรีว่าการค่ะ เป็นไข้ แล้วน่ะ กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าขั้นตอนต่างๆตอนนี้เรียบร้อยแล้วขอให้ทุกคนมั่นใจมั่นใจทั้งตัวผมเอง

สัยว่าจะมีอาการป่วยก็สามารถส่งตัวรักษาได้ทันทีที่โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วก็กรมการแพทย์ทหารเรือ
ทีนี้มาดูยอดหน่อยนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อณวันนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ
ดูยอดเกี่ยวกับเรื่องของทั่วโลกก่อนนะคะ
ผู้ติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้ สองหมื่นหกร้อยยี่สิบหก รายผู้เสียชีวิต
ส่วนใหญ่แล้วอยู่ในจีน สี่ร้อยยี่สิบหก ศพค่ะ
ศพหนึ่งในสี่ร้อยยี่สิบหกนี่อยู่ที่ฟิลิปปินส์นะคะ
ส่วนแยกรายละเอียดออกมาเป็นลำดับประเทศจะเป็นแบบนี้นะคะ
ตัวเลขสูงสุดของผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประเทศจีนต้นต่อนะคะ สองหมื่นสี่ร้อยสามสิบหก ราย
ตามมาที่ประเทศอันดับที่สองนะคะผู้ติดเชื้ออันดับที่สองคือ
ประเทศญี่ปุ่น ยี่สิบ ราย ตามมาด้วยไทยค่ะ สิบเก้า ราย
คโปร์อยู่ที่สิบแปดรายดูฝากฝั่งของเยอรมนีนะคะ
เป็นประเทศที่มีอันดับผู้ติดเชื้อสูงสุดในยุโรปคือ สิบสอง รายค่ะ
นี่คือตัวเลขล่าสุดณวันนี้ค่ะ